มาดูอีกหนึ่งพาดหัวนะคะรวมถึงเป็นภาพข่าววันนี้ด้วย
สำหรับการจับยาเสพติดค่ะจับหนุ่มเฝ้ายาบ้าค้ายาไอซ์
ได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ก็เป็นการขยายผลมาจากกลุ่มผู้เสพค่ะ
แล้วก็ขยายไปจนถึงผู้ค้ารายย่อยได้ โดยตำรวจนครบาลสี่ก็ได้จับตัวคนที่
เป็นคนส่งยาเสพติดแล้วก็ขยายผลตรวจค้นบ้านพักย่านลาดพร้าว
ได้ของกลางเป็นยาบ้า หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ดแล้วก็ไอซ์อีก ห้า กิโลกรัมนะคะ
ไปจับได้ในห้องพักที่ซอยลาดพร้าว ยี่สิบหก มีนายนบรัตนวรสุด
โดยการจับกลุ่มครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการขยายผลจากกลุ่มผู้เสพในพื้นที่ตำรวจนครบาลบึงกลุ่ม
ก็สืบจนรู้ว่านายนบคนนี้นี่แหละเป็นผู้ค้า
ก็เลยวางแผนล่อซื้อไอซ์หนึ่งร้อยกรัม
โดยให้มาส่งบริเวณปากซอยนวมินทร์ สี่สิบสอง ถึงได้รวบตัวได้นะคะ
สอบสวนนายนบก็รับสารภาพ
บอกว่ารับยามาจากผู้ค้ารายใหญ่

ให้ไปรับของที่จะนำมาทิ้งไว้ข้างทางย่านเกษตรนวมิน
จากนั้นก็จะนำมาพักไว้ที่ห้องพักนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก็กระจายยาเสพติดให้กับลูกค้าตามคำสั่ง
ก็จะติดต่อกันผ่านแอปพลิเคชันไลน์
จากนั้นจะนำยาเสพติดบรรจุถุงพลาสติกไปวางเอาไว้ตามจุดนัดต่าง
ต่าง ติดต่อมาจากคนที่รู้จัก
เขาคือแนะนำมาว่าให้มาทำแบบ
ได้เงินดีครับผม
ดีนี่ได้เท่าไหร่คะประมาณเท่าไหร่ที่เรา ก็การันตีเดือนเดือนหนึ่งไม่
ต่ำกว่าแสนอะไรอย่างเงี้ยครับ การส่งของเราเราส่งยังไงครับ เราก็จะนัด
ลูกค้ามาใกล้ใกล้
ใกล้เราฮะสะดวกเราที่เราคุ้นชิน
แล้วก็ใส่ถุงแพ็คที่ท่าน
เขาได้ใส่ให้ดูแล้วก็เอาไปวางตาม
ถังขยะให้ปกติให้
เหมือนขยะที่คนไม่สนใจ หรือไว้ตามมุมอะไรที่
แต่ว่าคนไม่ค่อยคิดจะไปเข้าไปตรงนั้น
มีไปส่งตามสถานบันเทิงบ้างครับ สถานบันเทิงไม่มีครับคือของผมจะ
วางไม่มีการส่งด้วยมือ จะไม่มีการ
เจอกับผู้ที่มารับ โดยนายนบบอกนะคะว่าจะได้รับส่วนแบ่ง
จากการส่งยาบ้าด้วย แล้วก็ไอซ์เองก็ได้รับส่วนแบ่ง
เหมือนกันยาบ้าเนี่ยก็ได้รับส่วนแบ่งตามมัดนะคะ
มัดละหนึ่งพันบาทส่วนไอซ์ก็จะได้รับส่วนแบ่ง
ในรูปแบบเหมาจ่ายกิโลละ สองพัน บาททำ
งานแค่สิบวันเขาบอกว่าเขาได้เงินมาแล้วห้าหมื่น
บาท พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานบอกเลยค่ะว่ากระบวนการหลัง
จากนี้ตำรวจจะดำเนินการขยายผลจับกลุ่มผู้ค้าที่เป็นคนสั่ง
การให้นายนบเนี่ยนำสินค้าไปส่งตามจุดต่างๆ
เราจะพยายามขยายผลไปหาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่สูง
กว่านี้นะครับด้วยวิธีการทุกวิถีทางก็
อยากจะฝากเตือนนะครับผู้
กระทำความผิดทั้งหลายทั้งปวง นะครับ
ว่าก็ขอให้พึงสังวรไว้
จับได้ติดคุก ยึดทรัพย์
แล้วก็จะดำเนินมาตรการกดดันทุก
รูปแบบ ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็
แจ้งข้อหามียาบ้าและไอซ์ไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายก่อนจะส่งตัวนายนบให้กับ
นักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปค่ะ